ตั้งแต่เลือกตั้งสสสิบสี่พฤษภาคมมาเนี่ย

มันยังเข้มข้นต่อเนื่องทุกวันเลยจริงนะคะ
คือความจริงมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่รอประกาศ
อย่างเป็นทางการเรื่องจำนวนสอสอใช่ไหม
โหวตเลือกประธานสภาไปโหวตเลือกนายกกันว่าเอ๊ะตกลงคุณพิทาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็น
โอ้โหแต่ว่าล่าสุดวันนี้มันกลายเป็นประเด็นดราม่าระหว่างว่าที่พรรคร่วมรัฐบาล
เป็นเพื่อไทยกับทางไทยสร้างไทยนะ ค่ะ
เดี๋ยวตามให้ แต่ดูเพื่อไทยก่อนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับผลการเลือกตั้งที่ออกมาก็อย่างที่ทราบ ได้คะแนนได้สอสอจำนวนมาเนี่ย
เป็นอันดับที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน วันนี้มีการ สัมมนาพรรค
เพื่อถอดบทเรียนสาเหตุการแพ้เลือกตั้งแล้วก็ให้กำลังใจผู้สมัคร
แล้วก็พูดถึงว่าที่สอสอที่กำลังจะเข้าไปเป็นสอสอด้วย
คุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ดิเดตนายกของพักนะครับวันนี้ก็พาลูกสาวมาที่พักด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องการที่ว่ามีคนไปร้องยุบอะไรอีกแล้วเนี่ยครอบงำพักเนี่ย
ทางคุณแพทองทานบอกไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาทำไป
หัวหน้ามิ้นช็อกนะ ค่ะ กำลังฮิตเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
ที่ อาคารของที่ทำการพรรคเพื่อไทยเขามีร้านขายพวกน้ำอะไรพวกนี้อยู่
แล้วคุณอุ้งอิงชอบดื่มดื่มเป็นประจำค่ะ

สาวน่ารักมากเลยกลายเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะ
ที่เพิ่งคลอดเนี่ยช่วงหาเสียงเลือกตั้งอันนี้คนเล็ก ลูกชายนะฮะ

คุณแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ

พาลูกสาวคนโตนะฮะน้องทิธานนะครับ

บอกว่าวันนี้เนี่ยต้องมาสัมมนาพักเพื่อไทยกันนะครับ
เป็นการสัมมนาประสานกำลังใจเดินหน้าต่อไปเพื่อประชาชน

นักข่าวก็ไปถ่ายรูปถ่ายภาพกันนะครับ

ถอดบทเรียนวิเคราะห์สาเหตุที่แพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
คุณแพทองทานบอกว่าวันนี้ต้องพูดคุยกัน
เพื่อจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่อไปจากนี้ไปพักเพื่อไทยต้องทำอะไรบ้าง
จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลไปแล้ว
ส่วนในฐานะของพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
ก็คงต้องมีการพูดคุยแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทุกคนในพักได้ทราบ
เพราะมองว่าการสื่อสารกันเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ
และตัวเธอเองก็อยากจะมาสื่อสารกับบรรดาสมาชิกพักด้วยตัวเอง
วันนี้มีคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ที่ไปยื่นอีกแล้วนะฮะ
นี่นะฮะคือนอกจากจะไปยื่นเรื่องเพิ่มเติม
เกี่ยวกับหุ้นสื่อไอทีวีที่ยื่นเรื่องของคุณพิธาไว้
รัฐบาลเนี่ยว่าที่พักร่วมเขาลงนามความเข้าใจกันเนี่ย
เอ๊ะมันเข้าข่ายการครอบงำพักหรือเปล่า

เพราะว่าพักก้าวไกลเหมือนกับ
ไปทำข้อความทำสิ่งต่าง
แล้วให้อีกเจ็ดพักการเมืองมาลงด้วยกัน
เหมือนกับก้าวไกลไปครอบงำกิจกรรมของพรรค
ร่วมรัฐบาลพักอื่นหรือเปล่า
นี่ไงแล้วหัวหน้าพักอื่นก็มาเซ็นตามพักก้าวไกล

คุณเรืองไกรบอกนี่ต้องถูกยุบกันแปดพักเลยนะเนี่ย

บรรยากาศตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
ได้เล่าด้วย จะได้ทราบกันว่า คือคือการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะก็อยาก
เมื่อเช้านี้คุณเรืองไกรจะ

โอ ยู อะค่ะเข้าข่ายของพรรคการเมือง
ครอบงำพรรคการเมือง
น่าดีใจเพราะว่า
ว่าการ

ไม่ใช่แบบว่า

มี
คือที่นักข่าวถามเรื่องคุณธนทรคุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกาเนี่ย

ประเด็นที่เทมิลินที่ร้านอาหารนะคะ
ที่มีการไปร่วมรับประทานอาหารกันกับพักร่วมรัฐบาลแล้ว
เห็นมีภาพบุคคลเหล่านี้ไปงานด้วยไปร่วมนั่งโต๊ะด้วย
วันนั้นคุณศรีสุวรรณยื่นเรื่องนั้นคือให้คนภายนอกพักมาครอบงำมายุ่งเกี่ยว

คุณเรืองไกรเนี่ยที่ไปร้องกรกตให้ตรวจสอบคือเรื่องที่ เจ็ดพรรคการเมืองมาลง เอ็ม โอ ยู กับ

นี่ถือว่าถูกก้าวไกลก็ครอบงำหรือเปล่า ก็เลยกลายเป็นว่ามีเรื่องร้องเรียนหลายเรื่องจริงๆค่ะ โอ้โห นี่ความจริงวันนี้นักข่าวก็เลยถามเรื่อง

พักก่อนไหม ได้ค่ะเรื่องมิ้นช็อกเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่ามีบางคนชิมแล้วไม่ได้ชอบนะคะ

คุณเศรษฐาบอกให้สี่เต็มสิบ

คือบรรยากาศของการสัมมนาของพักเพื่อไทยวันนี้ค่ะ

นี่คุณเศรษฐาทวีสินก็เป็น

แล้วก็ถือกระเป๋าเป็นแบบวินเทจมาก
กระเป๋าเอกสารที่แบบนักข่าวต้องทัก
แล้วก็โชว์นามบัตรด้วยบอกว่ามาทำงานที่พักเพื่อไทย

มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ติดต่อ
แล้วก็มีเป็นโลโก้ของพัก
เพราะที่แรกมีข่าวว่าเอ๊ะตกลงคุณเศรษฐาจะจะอยู่กับเพื่อไทยต่อหรือเปล่า
อยู่ต่ออยู่ต่อบอกทำงานต่อย้ายที่ทำงานถือกระเป๋ามาเลย
เพราะคุณเศรษฐาเคยบอกตอนช่วงมาหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหม

แต่วันนี้คนก็เลยอยากรู้ไงว่าอยู่ต่อทำงานกับพักเพื่อไทย
ต่อในตำแหน่งอะไร ค่ะโชว์นามบัตรแต่ไม่ได้มีตำแหน่งระบุ นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นนายกแล้วอะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าสีสันเยอะหลายอย่างนะคะ
และประเด็นสำคัญคือก็จับตาไปที่นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วเนาะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนาะ
ตอบคำถามประเด็นคุณสิทธาธิวารี เรื่องของที่มีการสัมผัสอะไรกันที่แบบโยนกันไปโยนกันมา
เดี๋ยวเอางี้ก่อนแล้วกันค่ะ คุณอุ้ง อิ๊งพูดในภาพรวมก่อนนะคะ ครับ เสรีประชาธิปไตย
ในฐานะที่พักเพื่อไทยชนะเลือกตั้งเป็นอันดับสอง
จะสนับสนุนพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งเสมอ เราไม่รอหวังส้มหล่น
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเราไม่รอหวานส้มหล่น
เราจะช่วยให้พักก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
ส่วนเพื่อไทยจะร่วมทำงานต่อทำให้ดีขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ขอให้ผู้สมัครใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้มากขึ้น
วบคู่กับการลงพื้นที่เล็กให้ใกล้ชิดประชาชนก็ยังจำเป็น
อยากให้ทุกคนมั่นใจ ปรบมือให้ตัวเองและเพื่อน
ให้ภูมิใจในพักเราให้เราภูมิใจในตัวเอง
ก็เป็นการให้กำลังใจสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ทีนี้ในแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักนะคะ ก็ย้ำว่า
พรรคเพื่อไทยเตรียมตัวเป็นรัฐบาลจับมือกับพรรคก้าวไกล
และแน่นอนว่าเราจะสนับสนุนให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

เราเตรียมตัวไปเป็นรัฐบาล
จริงอยู่ครับภายใต้เงื่อนไขขนาดนี้เนี่ยเราต้องจับมือร่วมกับ
พรรคที่เขาได้เสียงมากเป็นอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกล
และเราเองก็แถลงในนามของพรรคไปเรียบร้อยนะครับว่า

ยินดีให้การสนับสนุนและร่วมจัดตั้งรัฐบาล
โดยสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย

ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ตามกลไกของ รัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้
ด้านคุณเศรษฐา ทวี สินค่ะแคนดิเดต ขออนุญาตนะครับ
นายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ก็บอกว่าทราบซึ้งและขอบคุณทุกคนจากใจ
การ เข้ามาในบ้านหลังใหม่และได้รับการต้อนรับ เหมือนเดิม
และดูแลดีกว่าที่คิดเอาไว้มาก
เสียดายที่หนึ่งวันไม่ได้มีมากถึงสี่สิบแปดชั่วโมง
จากนี้ไม่ได้หนีไปไหน
ยังคงเดินหน้าทำงานและให้เกียรติผู้ชนะ
และน้อมรับทุกคำวิจารณ์ค่ะ

ก็ตอนที่ก่อนเข้าที่ประชุมนะคะ

ก็ย้ำว่าหลังเลือกตั้งในกระเป๋าใบนี้ค่ะ
ที่นักข่าวจับตาคือด้วยความที่ดูวินเทจ

ดูวินเทจดูโบราณอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย

ก่อนจะถามเรื่องอื่นเพราะมันเป็นจุดสังเกตมาก
นี่นะคะก็ย้ำว่าหลังเลือกตั้งเนี่ย
ไม่ได้มีใครทาบทามให้มารับตำแหน่งทางการเมืองอะไรเลยนะ
ถือว่าตามมารยาทมันก็ยังไม่สมควร
ยืนยันชัดเจนเหมือนที่เคยเขียนในทวิตเตอร์
ว่าต้องให้เกียรติพักที่เขาเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาล

ก็ในพักเก้าไกลเองก็ไม่ได้มีใครติดต่อมาหามาทาบทาม
ดำรงตำแหน่งอะไรนี่แจกนามบัตรค่ะ
มาทำงานจริงนี่มาทำงานอยู่พักเพื่อไทยจริงใช่ไหมเนี่ย

มีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่มีชื่อคุณเศรษฐา
แต่นักข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าแต่ไม่ได้ระบุตำแหน่ง

ไม่มีแล้วก็แล้วก็ตามมารยาทไม่ได้ด้วยนะครับ
เพราะว่าผมทวิตไปแล้วพูดไปแล้วเรียบร้อย
นะครับอันนั้นเป็นก็ก็ต้องต้องต้องให้เกียรติทางทางคนที่เขาได้ คะแนนอันดับหนึ่ง
ตั้งรัฐบาลตามที่ผมทวิตไปชัดเจนครับไม่มีไม่มีการทาบทามสามสิบ

มาดูเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาของพี่น้องประชาชน
ตามที่ให้สัญญาไว้ว่าไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่ที่ต่อไป
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมิ้วขอสรุปผลการสัมมนาของพักเพื่อไทยหน่อยนะคะ
ก็แถลงโดยในแพทย์ชนน่านนะคะก็บอกว่า
ก็จะเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจผู้สมัครสอสอและทีมงานทั้งหมด
สมัครหลายเขตลงพื้นที่ทำงานกันหนักมาก
แม้ไม่ได้รับการตอบรับจากประชาชน
ซึ่งในงานนี้ก็เสนอ สาม ประเด็นหลักๆก็คือ

ยังคงยืนยันที่จะก้าวต่อไปเพื่อประชาชน
สถานะของเพื่อไทยที่เตรียมการทำงานในสภา
ก็คือเน้นย้ำประเมินผลการเลือกตั้ง
โดยตั้งคณะกรรมการประเมินผลการเลือกตั้งค่ะ

ประเมินผลงานของตัวเองในเขตเลือกตั้งด้วย

และสะท้อนความเห็นของประชาชนเข้ามาด้วย

โดยได้รับคำยืนยันจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้ง

ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งก็บอกว่าเราก็ต้องก้าวต่อ
เพราะว่าการแพ้เลือกตั้งมันไม่ใช่การล่มสลาย
แต่เป็นแรงผลักดันให้เดินหน้าต่อไปต่างหาก
คุณเศรษฐาก็บอกในลักษณะเดียวกันนะคะว่าภารกิจของพักคือเดินต่อ
เดินต่อไปค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่าง
เหมือนทำธุรกิจทำการตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เริ่มทำข้อสรุปจากการประเมิน
จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อปรับตัวกันต่อไป

เราจะปรับตัวแต่ต้องไม่ลืมตัวตน

การยกตัวอย่างแบบ ที่มัน
ก้าวล้ำไปจนทอดทิ้ง ความเป็นตัวตนของพรรคเพื่อไทย
มันจะต้องมีการผสมผสานกันนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราเน้นเนี่ย
ในการทำหน้าที่ในโลกเสมือนจริงกับโลกความเป็นจริง

เมื่อสักครู่นี้พี่อุ๋ยค้างเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ

คนก็อยากจะใช้ตามดื่มตามอะนะคะ
คุณอุ้งอิงเข้าไปโพสต์ในพวกไอจีสตอรี่เอาไว้
ใช่ค่ะคือคุณอุ้งอิ๊งแต่งตัว
คนก็ไปจับสังเกตเครื่องประดับยี่ห้ออะไรล่ะคะ
เท่าไหร่ตลอดอยู่แล้วนะคะปรากฏตัวทีไร
คนก็จะสังเกตทุกอย่างของคุณอุ้งอิ๊งอย่างนี้ค่ะ

กินกันหรือยังอร่อยนะ

ไม่ได้รับรีวิวสินค้านะคะ

จะต้องแวะไปที่พักเพื่อไทยไปชิมหน่อย
แต่พี่อุ๋ยคะแต่บางคนเขาบอกไม่อร่อยนะคะ

ไม่ถูกปากไม่ถูกปาก ไม่ถูกใจ
ไม่ใช่ร้านเขาทำให้อร่อยนะแต่แต่คนนี้อาจจะแบบไม่ถูก
เรื่องของรสชาติเนี่ยต่างคนก็ต่างความชอบ
ต่างรสนิยมท่านนี้ค่ะคุณเศรษฐาหัวเราะเลยลองดื่มแล้วบอก

คือคุณเศรษฐาบอกเห็นเขาเขาพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ผมมาที่พักผมเลยต้องมาสั่งต้องลองหน่อย
ให้สี่เต็มสิบเองค่ะพี่อุ๋ยให้ไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ

เห็นไหมข้อความข้างล่างคุณเศรษฐาไม่ถูกใจสิ่งนี้